สำหรับวันนี้นะครับกับการแข่งขันแบตมินตันในประเภททีมหญิงนะครับ
ทีมไทยก็เป็นเจ้าของเหรียญทองหกสมัยแล้วก็เป็นแชมป์เก่าสามสมัยติดต่อกันเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
จุนจุง สองต่อ หนึ่ง เกมนะครับก็ช่วยให้ไทยนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ คู่ครับ
แต่ว่าในหญิงคู่นะครับเป็นหญิงคู่มือหนึ่งครับรวินดาประจงใจที่จับคู่กับพุทธิตาสุภจิรกุลพลาท่านะครับ
แพ้ไปศูนย์ต่อสองเกม สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ก็ทำให้กลับมาเท่ากันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง คู่นะครับ
ก็ทำให้ไทยนั้นขึ้นนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งคู่นะครับ
ก่อนที่หญิงคู่มือสองนะคะ
ชยานิตฉลาดแชล่มนะคะ เจอกับพไทยมาศเหมือนวงก็ปิดฉาก
เอาชนะไปได้สองต่อศูนย์เกมนะคะก็เลยทำให้ไทยเนี่ย
ชนะอินโดนีเซียไปสามต่อหนึ่งคู่

ป้องกันแชมป์เป็นสมัยที่สี่ด้วยนะคะสรุปเหรียญนะตอนนี้ไทยคว้ามาได้
ก็เอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก